ต่อกันที่วงดนตรีน้องใหม่นะคะวงนี้เขามีชื่อว่าวงน้ำใจ
แล้วเขาก็มีน้ำใจสมชื่อจริงนะคะนอกจากจะมาโปรโมทซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ
ที่มีชื่อว่าพอแค่นี้ดีไหมนะแล้วก็น้องเนี่ยก็ยังมีฐานะค่ะ
ก็ยังฝากข่าวดีมาถึงคุณผู้ชมนะที่ใจบุญ
สามารถร่วมบริจาคเงินเข้ามูลนิธิ
พร้อมร่วมชมคอนเสิร์ตของน้องกันได้ค่ะ
โดยรายได้ค่ะก็จะนำมาสมทบทุน
ในการผ่าตัดเด็กที่มีปัญหาปากแหว่งเพดานโหวค่ะ
ให้กลับมามีรอยยิ้มที่สดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บริจาคเงินโดยรายได้ก็จะนำมาสมทบทุน
พวงน้ำใจได้
เราก็ได้แบบว่าเอิ่มลงคลิปลงคลิปที่เราเราพูดกันและ
เพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจและรู้จักภาวะปากแหว่งเพดานโหว่
และให้ทุกคนช่วยกันแบบรวมเงิน
แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้เราก็จะมีเปิดคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้บ้าง
เล็กน้อยก็เอาเงินส่วนที่เราได้ไปบริจาคค่ะ
น่าเอ็นดูนะถึงเป็นเด็กแต่ว่าก็มีจิตใจที่จะช่วยเหลือนะคะ